เขากลับมาแล้วแฟนเก่ากลับมาบ้านเราแล้ว
ก็คือยังมองไม่เห็นความจริงใจ
เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันเพิ่งจะมาบอกเลิกเราไป
แล้วก็พอกลับมาแบบนี้อีกอย่างเมื่อวาน
มันเหมือนซีรีส์เกาหลียังไงก็ไม่รู้นะคะ
แล้วก็เสียใจแทนประชาชน

แต่มันอย่างนี้ประชาชนได้อะไรนะคะจากการกลับไปกลับมา
แล้วก็ทำให้การเมืองมันเป็นการเมืองแบบแกะกับแพ้
แกะกับแพะเหรอยังไงฮะแกะกับแพะ

ก็ใครนะคะก็คนที่มาเมื่อวานเนี้ย
ก็คนที่ไม่รักษาสัจจะที่ตลอดมาการเวลาพิสูจน์คน
พิสูจน์แล้วว่าตลอดมาก็ไม่เคยรักษาสัจจะ
ไม่ว่าจะตั้งแต่เรื่องประธานสภานะคะ
แล้วก็เรื่องขนาดทำทำสัญญากันแล้วจับมือกันแล้วเนี่ย
ก็ทำเหมือนสัญญามันเป็นเศษกระดาษทิชชู่
นี่ก็พอผิดสัญญามากเข้าไม่ว่าจะเป็นการหาเสียง
หรือว่าให้การหาเสียงเป็นเพื่อใช้ในการโฆษณาเท่านั้นนะคะ

หรือว่าไม่ว่าจะเป็นบอกว่าเราไม่ได้ข้ามคั่วไปทางนู้น
แต่ทางนู้นเขาข้ามคั่วมาหาเราเองอะไรอย่างนี้
ที่แกนนำพักเพื่อไทยพูดทั้งหลายเนี่ยนะคะ
มันก็เข้าตำราเด็กเลี้ยงแกะ
คนที่ไม่ได้คือไม่รักษาสัจจะนะคะ
ที่ไม่รักษาสัจจะถึงจะมีความสามารถก็ไร้ประโยชน์

ทำไมฮะอาจารย์สมชัยหัวเราะเลยยังไง

ก็ตกเป็นแพ้รับบาปนะคะ

ใช่ก็คือจะยังไงคุณก็จับมือรวมกันอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็พยายามรวมหัวกันถีบเก้าไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
คุณจับมือกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะอ่า

แต่การการโชว์คือการแสดงเมื่อวานนี้
ที่เมื่อวานเดินเดินกันมาจากตึกเพื่อไทยมามาหาพักก้าวไกลเนี่ย
คุณอำมารัฐมองว่าคือ คือการโชว์การแสดงเหรอ
คือจะเชื่ออะไรได้คะกับคนที่โกหกครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ
เรื่องเรื่องการรักษาสัจจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
คนที่ไม่รักษาสัจจะไม่สามารถจะเอามาทำอะไรเพื่ออนาคตได้อยู่แล้วก็
ก็เป็นลักษณะที่ว่าเออฉันมาขอขมาแล้วนะ
มาญาติดีแล้วนะครับอ่า
ก็เป็นเพราะว่าก้าวไกลไม่ยอมโหวตให้ไง
ก็เลยต้องไปจับมือกับสองลุง
แต่จริงแล้วคุณตั้งใจจับมือกันไม่เคยปล่อยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

คือ เพื่อไทยเนี่ยมาขอเข้ามาพร้อมกับขอเสียงโหวตนายก
ถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้เท่ากับว่าเสียงโหวตนายกไม่ผ่าน
มันก็จำเป็นแล้วนะ ที่เขาจะต้องไปหาพักอื่นมาเติม
ใช่เป็นการสร้างความชอบทำให้ตัวเอง
จริงตรงนี้ ไม่ก้าวไกลจะโหวตหรือไม่โหวตมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร
คุณจับมือกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็เสียงก็น่าจะพอแล้วด้วย
เพราะว่าตั้งแต่วันที่มาขอเลิกเลิกมาขอแยกทางก็
ก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วว่าได้รับเสียงพอแล้วก็
การอ้างบุคคลสำคัญนะคะอ้างว่ามีผู้มีอำนาจบุคคลสำคัญ
ไม่ให้เก้าไกลได้เป็นรัฐบาลอันนี้ก็เราไม่สามารถต่อสายไปได้นะคะ
ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นการแอบอ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือคุณอำมารัฐบอกกับเราที่เปิดปากกับภาคภูมิเมื่อสัปดาห์ก่อน
บอกว่ากลับบ้านเราเถอะตรงนี้ในความหมายก็คือกลับมาอยู่ด้วยกัน
มาแพ็คที่ข้าวต้มมัดสามร้อยสิบสองเสียงเหมือนเดิม
แต่เมื่อวานที่เขากลับมาเนี่ยมันเหมือนเหมือนกลับมาเพื่อจะเชิญไปงานแต่งแล้วก็
เป็นเรื่องผัวเมียเนอะแต่จริงแล้วอันนั้นมันก็เป็นอารมณ์ขัน
ที่คุณได้ทำลายโอกาสที่จะที่จะปิดสวิตช์สามป.
ปิดสวิตช์การสืบทอดอำนาจแต่คุณก็แทนที่จะลุกขึ้นสู้นะคะ
ร่วมกันนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่าองค์คาพยพของเขามีทั้งองค์กรอิสระมีศาลมีอะไร
ในเมื่อผลการเลือกตั้งมันมันเป็นเอกฉันท์ชนะเป็นเอกฉันท์นะคะ
ต่อสามสิบแบบนี้แล้วอะ มันก็ต้องร่วมกันลุกขึ้นสู้
มันเป็นเวลาของการต่อสู้ที่ใกล้ใกล้เคียงชัยชนะไม่ใช่เวลาของการถอยแล้วก็หมอบ
แล้วก็ไม่เกรงใจประชาชนแต่ไปเกรงใจผู้มีอำนาจไปเกรงใจสว.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง